ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ตอบแบบเลี่ยงมาโดยตลอดนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคดังกล่าว

วันนี้พุ่งเข้าหานักข่าวเดินมาหาเลย
แล้วตอบเองเลยแบบชัดนะคะ

แล้วก็จะไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักนี้ด้วย

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

นี่ปกติต้องเดินไปหาท่านแล้วตะโกนเรียกเลยนะ
ถูกต้องพี่อุ๋ยถามนักข่าวเลย

พลเอกประยุทธ์พูดถึงอนาคตทางการเมืองของตัวเองนะคะ
ว่าจะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ

มีชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกันหมดแล้ว

เสนอชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

หลังจากนี้จะไปสมัครเป็นสมาชิกพัก

รอทางพักกำหนดวันที่ชัดเจนมาเท่านั้น

ตัดสินใจมานานแล้วที่จะมาอยู่กับ

เพราะทางพรรคพร้อมเสนอให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพียงคน เดียว ที่ตัดสินใจแบบ นี้ เพราะอยากจะสาน งานที่ ก็ เตรียมการ ไว้พอสมควรแล้วล่ะก็ ตั้งใจว่าจะไปอยู่ กับรวมไทยสร้างชาติ
รากฐานเอาไว้แต่ยังไม่สำเร็จ อยากจะสานงานต่อให้มันลุลุลุล่วงถึงแม้จะเหลือเวลาไม่มากก็ตามค่ะ
แต่วันนี้พรรคประชารัฐก็ได้มีการ
นั้นผมก็ได้ตัดสินใจ วันนี้แล้วกันนะ
ก็เตรียมการไว้พร้อมควรแล้วล่ะก็ตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับรวมไทย
เนื่องหลายปีที่ผ่านมานั้นก็คิดว่ามันน่าจะได้มีการสานต่อ
หากว่าผมสามารถอยู่ได้ในเวลาที่กำหนดนะจ๊ะ
ตามที่กำหนด ก็ ในระหว่างนั้น
ผมไม่ได้จากกันไปไหนดิ ก็ยังพูดคุยกันอยู่เหมือนเดิม
ไม่มีไม่มีผมอย่าลืมว่าความสัมพันธ์ของทหารกับทหารด้วยกัน

รับราชการตั้งแต่ร้อยตรี

ความผูกพันอันนี้มันไม่มีใครลบล้างผมได้
เมื่อพลเอกประยุทธ์ชัดเจนขนาดนี้ท่านอื่นๆก็เริ่มทยอยเห็นความชัดเจนค่ะ
คุณแรมโบอีสานค่ะนายเสกสกลอัตถาวงศ์ที่ไปตั้งพักเทิดไทยและเป็นหัวหน้าพักนะคะ

ทีนี้เขายื่นใบลาออกแล้วนะ ออกจากหัวหน้าพักออกจากสมาชิกพรรคเทิดไทย
ก็จะไปร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์ไงคะ รวมไทยสร้างชาติ
อีกคนนึงที่ยอมรับว่าจะไปร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติ
คุณชัชวานคงอุดมสสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษายุทธศาสตร์พรรคพลังท้องถิ่นไทย คุณชัดเตาปูน
บอกว่าจะไปเป็นทีมยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
จะไปสมัครสมาชิกพักวันไหนเดี๋ยวรอดูก่อน
เพราะมันมีผลผูกพันกับการเป็นสอสอใช่ไหมคะ
คือพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้คึกคักขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ ค่ะ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรคคิดว่า คนดีๆอย่างท่าน
ซึ่งตอนนี้เป็นเลขาธิการนายกด้วย
วันนี้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพักเลยนะครับ
เพื่อรายงานกันแจ้ง กันเกี่ยว กับเรื่อง การตัดสินใจของพล เอกประยุทธ์ มันก็ สามารถช่วยกัน ฟูมฟักสร้างนักการเมืองดีๆอย่างท่านขึ้นมา ได้
ที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกของพัก
เปิดแถลงข่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมฮะ
พร้อมกับบอกว่าทางพักดีใจมากที่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจมาร่วมงานกับพัก
เพราะถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณค่า
นายก รัฐมนตรีต่อไปเนี่ย ถ้าถ้าได้ รับเลือกจากพี่ น้อ แม้พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกได้อีก แค่สองปี
แต่ไม่เป็นอุปสรรคเพราะเงื่อนไขสองปี
เป็นเงื่อนไขสำหรับตำแหน่งนายมนตรีเท่านั้น
แต่ไม่ได้ห้ามพลเอกประยุทธ์ทำงานทางการเมืองอย่างอื่น
ส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจใช้ตำแหน่งทางการเมือง
เอื้อประโยชน์ให้กับพักรวมไทยสร้างชาติหรือไม่
ทางคุณพีรพันธ์บอกว่า
ยืนยันว่าสามารถแยกกันได้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว
ระหว่างงานรัฐบาลกับงานพักการเมือง
ตั้งแต่อดีตมาก็เป็นแบบนี้นี่แหละ
อย่างตอนนี้ในคอรมอก็มีอยู่หลายพักการเมือง
ทีนี้พอนักข่าวถามว่าเอ๊ะอย่างนี้พักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยกำลังเนื้อหอมเลยนะ
จะเตรียมรับมือกับสอสอที่แห่เข้ามาสมัครที่พักได้ยังไงบ้าง
คุณพีรพันธ์บอกว่าไม่อยากพูดอะไรมาก

แต่เงื่อนไขสองปีเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เงื่อนไขที่บอกว่า ห้ามเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ไม่ได้ห้ามท่านทำงานการเมืองหรืออยู่กับพรรคการเมือง
หรือได้รับตำแหน่งใดทั้งสิ้น
แล้วก็คำว่าอยู่สองปีสามปีสี่ปีผมคิดว่าจะกี่ปีเนี่ย
มันก็สามารถช่วยกันฟูมฟักสร้างนักการเมืองดีๆอย่างท่านขึ้นมาได้ใหม่ได้
เพราะฉะนั้นการจะอยู่กี่ปีเนี่ยไม่ได้เพียงแค่อยู่เพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
อยู่เพื่อเป็นสอสออยู่เพื่อเป็นอะไร
แต่ผมคิดว่าที่สำคัญคือท่านสามารถใช้เวลาสองปีที่ดำรงตำแหน่ง
ในส่วนของนายกรัฐมนตรีต่อ ไปเนี่ยถ้าได้รับเลือกจากพี่น้องประชาชนเนี่ย เก็บหมดแล้วครับ
ท่านสามารถที่ใช้เวลาตรงนี้ช่วยกันสร้างนักการเมืองรุ่นใหม่ขึ้นมาได้ที่
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เดินพักกันมาอย่างได้ดี
มีผู้แสดงความสนใจเข้ามาในอดีตเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย
ก็ผมไม่อยากพูดหรอกเพราะผมไม่ชอบไปคุยเหมือนอะไร
แต่ว่าเอาเป็นว่าผมประกาศเมื่อไหร่ไม่น้อยกว่าคนอื่นแล้วกัน แม่นี่แหละฮะชัดเจนขึ้นมาอีกนะฮะการเมืองไทยนะครับวันนี้ก็มีความเห็นจากแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นี่ฮะคุณอนุทินบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่พลเอก
ประกาศความชัดเจน คือยังไงทุกภาคการเมือง
ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองกันอยู่แล้ว
ต้องแข่งขันทำงานให้กับประชาชนอยู่แล้ว
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยหนูจะยังช่วยราชศรีอยู่ไหม
คุณอนุทินบอกว่าราชศรีของหนูวันนี้คือประชาชนเท่านั้น
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
เตือนว่าสิ่งหนึ่งที่พอเห็นภาพก็คือ
นายกต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างระมัดระวังมากขึ้น
เพราะถ้าสมัครเป็นสมาชิกพักเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นต้องมีความชัดเจนในทาง
การเมืองแล้วก็ต้องทำงานอย่างเป็นกลางด้วยนะฮะขณะเดียวกันนะครับ
นายสมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งปัจจุบันเป็นแกนนำพรรค
เสรีรวมไทยด้วยนะฮะบอกว่าก็ยินดีต้อนรับพลเอกประยุทธ์
การเมืองสู่การเป็นนักการเมืองอย่างเต็มตัวนะก็ถือว่า
ดีที่สุดสำหรับการประกาศจุดยืนทางการเมืองไม่ต้องอ้อมอ้อมแอ้ม
ไม่ต้องแทงกั๊กอีกต่อไป นะขณะเดียวกันนะครับ อาจารย์สมชัยก็ได้
ประกาศเตือนเอาไว้นะครับบอกว่าการที่พลเอกประยุทธ์นะพร้อม
เป็นแคนดิเดตนายก โดยที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกพักคณะ
กรรมการบริหารพักรวมไทยสร้างชาติยังไม่มีมติมันจะเข้าข่าย
คนนอกครอบงำพักหรือเปล่า มีโทษถึงขั้นยุบพักนะเพราะ
ฉะนั้นถ้าหากจะเข้าสู่การเมืองเนี่ยควรศึกษากฎหมายให้ดีด้วย
หรือถ้ามีทีมงานกฎหมายเนี่ยก็ให้ไปเปลี่ยนไว้ก่อนดีไหมเดี๋ยว
ก็จะกลายเป็นว่าเป็นการมีความผิดถึงขั้นถูก
ยุบพักหรือเปล่าเนื่องจากประกาศเป็นแคนดิเดตนายกของพัก
โดยที่พรรคเขายังไม่มีมติ เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ